นี่หลายคนเป็นห่วงนะคะว่าพายุมาขนาดนี้ฝนตกหนักขนาดนี้

เพราะว่าภาคใต้เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันว่าเป็นแหล่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างๆ
มีรายงานออกมานะคะว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ

และภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวในการรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึก
พัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มกราคม
โดยเรือที่ใช้ในการท่องเที่ยวจะหยุดให้บริการทั้งหมดค่ะ
แต่คาดว่าผลกระทบที่เกิดจากพายุปลาบึกจะใช้เวลาไม่นานนะคะ
ก็มีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวอย่างเต็มกำลังในทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
และเชื่อว่าจะส่งผลกระทบไม่มากค่ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเป็นจำนวนมากและก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
นายวิทยาศักดิ์ยังย้ำด้วยค่ะว่าผู้ประกอบการต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัย
และระบบสาธารณูปโภคให้มีความพร้อม
ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าหากเกิดไฟดับหรือน้ำไม่ไหล
ต้องเร่งแก้ไขให้ได้ในทันที
เช่นเดียวกันกับนายชัยรัฐไตรรัตนจรัสพร
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็คาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า
อิทธิพลของพายุปลาบึกครั้งนี้จะไม่กระทบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในภาคใต้มากนัก
แม้ว่านักท่องเที่ยวไทยบางส่วนจะยกเลิกการเดินทางท่องเที่ยวช่วงนี้
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เปลี่ยนโปรแกรมทัวร์ไปเที่ยวทางบกที่มีความปลอดภัยแทน
เชื่อว่าถ้าหากผ่านพ้นวันที่ห้ามกราคมไปแล้ว

เรือท่องเที่ยวก็จะกลับมาให้บริการตามปกติได้
พร้อมกันนี้ให้ทุกสมาคมภายใต้อุสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ทุกจังหวัดของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ